อบจ.

กับรายการอบจมหาสนุก

ช่วงขอชิม
ช่วงขอชิม

ท่านแรกนะคะ รองนายกอบจจังหวัดระยองนะคะ คุณกิติเกียรติมนตรีค่ะ

ท่านนะคะเป็นภรรยาของท่านนั่นเองนะคะ คุณกรวรรณเกียรติมนตรีค่ะ

สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ

มีอะไรจะให้แบ่งเบาภาระอะบอ
ถ้าพี่ได้ไปนะครับผมได้คนท้องไปด้วย ใช่

และผู้ที่จะมาบอกเมนูสูตรลับสูตรเด็ดของเรานะครับ
เป็นประธานกลุ่มแม่บ้านที่ทะเลน้อยอำเภอแกลงจังหวัดระยอง คุณสารพี

สวัสดีครับ
พี่สารพี อยู่ที่ทะเลน้อยมาตั้งแต่เกิดไหม

อยู่แต่เกิดก่อนเกิดอยู่ที่ไหน

อ่าไอ้กับข้าวที่โดดเด่นแล้วก็เริ่มมีชื่อเสียง
จากการที่นักท่องเที่ยวมาชิมนี่แหละ

เราไปดูนะครับผม

ครับผมเชิญครับ นะครับ

คือวิธีการเพาะค่ะ

ม็ดเอาเพาะอยู่ทุบลงไปเลยเหรอ เอา

แล้วก็ ลด น้ำ แล้ว กระแทกมัน

นี่ไงขึ้นเป็นแปลงเลยพี่ไอ ว้าว

จากเม็ดอย่างเงี้ยเหรอฮะ ไอ้ยะ ใช่ค่ะ อ่า
เริ่มแล้ว อันนี้เริ่มมามา นี่เอามาทำเป็นยำ
อาหารเป็นแกงส้มค่ะ
วันนี้เราจะทำแกงส้ม จริงๆยำก็ได้ใช่ค่ะ

จ้ะ เอาเราจะมาทำแกงส้มนะฮะมี
มีหอมมีพริกค่ะ

ปลา แล้วก็มีปลา

วันนี้เราใช้ปลานิลค่ะ แล้วก็นี่เลย

มาโขลกรวมกันค่ะ
เป็นพริกแกง ออกมาเป็นน้ำพริกแกงค่ะ อ่าพริกแกง

ตั้งน้ำให้เดือดแล้วก็ใส่น้ำพริกแกง

ปรุงรสด้วยน้ำปลา

แต่รสจะไม่กลมกล่อมเหมือนน้ำตาลปี๊บ
น้ำตาลปี๊บจะหอม น้ำตาลปี๊บจะมีกลิ่น

แล้วไก่ก็ได้ไหมไก่ก็ได้หมูก็ได้นะ

ใส่ปลาลงไปน้ำแกงเดือดปลาสุก

เอาละครับมาแล้วครับผักกระชับนะครับ
เอาผักกระชับมาใส่ ชาม ค่ะเอาผัก กระชับนะครับ
คุณแม่ทำไมไม่เทใส่ไปในหม้อ

ถ้าใส่ไปในหม้อผักจะเหนียวนะคะ

ถ้าเราใส่ไปในชามผักจะมีความกรอบ
อร่อยค่ะ รู้แล้วรู้แล้ว

ปลาหมึกใช้ไก่ใช้หมูอะไรได้หมด ปลากระพงไหมคะชิมนะได้
ปลาเก๋านะ ค่ะได้ค่ะ ปลาต้องโก

ผมเพิ่งเคยกินครั้งแรกในชีวิต
เป็นคนระยอง และเป็นคนอำเภอแกลงด้วย อ้าว ท่านร้องอย่าบอกนะว่าเหมือนลิง ว่าเคยกินครั้งแรก พวกเราจะไล่ท่านออกจากที่นี่ รสชาติเหมือนเมียทำไหมครับ?

ครั้งที่สอง ครั้งแรกใครทำให้กินครับ

ครั้งที่สองก็เมียอีก

กรอบมาก

มันจะอร่อยไปไหมล่ะครับนั่น

เป็นอย่างไรบ้างคะ ครั้งแรกของพี่ลิง

ทำไมไม่ เคยกินมา ก่อน สมควรไล่ ออกจากแกง

ใช่ กลมกล่อมกลมกล่อมค่ะ อันดับที่หนึ่งคือแกงอร่อยก่อนใช่ไหมฮะ แกงอร่อย กลมกล่อมมาก ไม่ไม่โดนเลยอะ
เครื่องปรุงแบบง่ายๆเลยอร่อยมาก
ก็คือไอ้ผักกระชับเนี่ย
มันอร่อยมากแล้วมันไม่เหม็นเขียว
ไอ้ดอกแคนะยังขมกว่าเยอะ
จริงค่ะ เอ้ย

ผมเกรงว่าจะหมดก่อนรายการจะ จบนะฮะ เออแขกรับเชิญ enjoy มาก คุณ

อย่างเงี้ยขายกิโลละเท่าไหร่คะ ขายกิโลเท่าไหร่

ขายท้องตลาดแล้วก็ตอนนี้จะมีส่งตามร้านอาหาร
ดาวแต่ละท่านให้กี่ดาวเริ่มต้นที่พี่อ๋อยก่อนครับให้กี่ดาว
ครับ บังเอิญเป็นเมนูโปรดเลยนะคะ ก็ต้องให้ห้าดาวอยู่แล้ว ห้าดาว มาถึงท่าน
นะครับที่เคยไปกินมาแล้วทั่วอำเภอเอาละครับพี่หมูมีอยู่ห้าดาวให้กี่ดาวครับ ห้าดาว เฮ้ย ให้ห้าดาวครับ พี่รู้จังหวะ
ให้ดาวใช่ไหม อืมโอเคได้ได้ ให้ดาวเกาะ

ครึ่งถ้าเอาข้าวสวยมาด้วยก็จะเป็นห้า เอาละครับพี่ไฮ คะแนนเต็มห้าอีฉันคงให้ไม่ถึง ให้เท่าไหร่
ครับ ให้หกค่ะ ให้หกค่ะ ให้หกดาว คือเกินดาวไปเลย คือชอบจริงๆ พี่ฮายชอบมาก

เอานะครับผมเรียกว่าเมนูเด็ดเมนูดังคุณมา
อำเภอแกลงที่สามย่านนั่นนะครับถามหาได้
ขอบคุณนะครับพักกันก่อนนะครับน้องจอยนะครับ
แล้วช่วงหน้ามาครับ ขอแรง